มาตรวจสอบเหตุยิงกันในป่าที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ

สองนายพรานดวนปืนยิงลั่นสนั่นป่า

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะคือญาติฝ่ายหนุ่มวัยสิบหกปีไม่พอใจ
แล้วก็คิดว่าทำไมถึงต้องมีการยิงกัน
จนทำให้ลูกเขาต้องมาจบชีวิตด้วย
เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนที่พ่อแม่ร้องห่มร้องไห้หน่อยค่ะ

พ่อแม่ก็ร้องห่มร้องไห้
เพราะว่าต้องสูญเสียลูกชายวัยสิบหกปีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากการที่ลูกชายวัยสิบหกปี
พาสุนัขเข้าไปในป่า
ห้วยหกน้อยเพื่อที่จะไปยิงนกในป่า
แล้วป่าห้วยหกน้อยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ

ก็คือชายวัยสี่สิบสามปีก็เข้าไปส่องสัตว์เหมือนกันนะคะ

เรื่องนี้ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่อาดุลสุวรรณวลัยเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าเช้าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
ฝั่งนายวิทยาสุวรรณวลัยอายุสี่สิบสามปี
นายวิทยาเป็นคนเจ็บที่เข้าไปส่องสัตว์เหมือนกันนะ
โทรมาบอกกับผู้ใหญ่บ้าน
บอกผู้ใหญ่ผมถูกยิงอยู่กลางป่า
ทีนี้ผู้ใหญ่ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
พอไปถึงเจอนายวิทยาบาดเจ็บจริง
โดนยิงเข้าด้วยปืนแก๊ปเข้าที่หัวที่หน้า

แล้วห่างออกไปจากที่นายวิทยานอนบาดเจ็บอยู่ประมาณยี่สิบเมตร
ก็ไปพบศพนายนัทวิทย์สุดรักอายุสิบหกปี
นายนัทวิทย์เสียชีวิตแล้วนะคุณผู้ชม
แล้วสภาพศพคือมีบาดแผล
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่สีข้างด้านขวา
แล้วก็โดนที่ใบหน้ามันกระจายหลายจุดเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำร่างของผู้ตาย

ส่งที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปาง
ส่วนคนเจ็บเขาเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ยนะมาส่องสัตว์
แล้วเห็นเห็นเป็นแววตามาแววตาวาวของสุนัข
ปืนลูกซองที่พกมาเนี่ยนะยิงใส่ไปนัดหนึ่งพอสักพักหนึ่งเนี่ยตัวนายวิทยาเนี่ยเขาถูกปืนแก๊ปยิงสวนกลับมาพอปืนแก๊ปยิงสวนกลับมาเสร็จนายวิทยาก็เลยยิงไปอีกหนึ่งนัด
แล้วก็เลยโทรศัพท์ไปบอกญาติว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
นี่คือสุนัขของคนตายนะคะที่เข้าไปในป่าด้วย
เรื่องนี้ครอบครัวของนายนัทวิทย์ผู้ตายข้องใจ
ข้องใจว่าเอ๊ะในเมื่อลูกชายของเขาถูกยิงก่อน
แล้วยิงสวนกลับไปแล้วก็คิดว่าตอนจังหวะนั้นลูกชายพยายามที่จะหนี
แต่ถูกยิงซ้ำมันเป็นความตั้งใจหรือเปล่า
นายวิทยาตั้งใจจะฆ่าลูกให้ตายหรือเปล่า
ทางครอบครัวของนายนัทวิทย์เนี่ยก็เลยอยากจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ ครับ แล้วลูกเขาก็ยิงสวนต่อไปกะ ยิงมายิงมาก่อนยิงมายิงมาแล้วปุ๊บมันถูกตัวมันอะมันก็ต้องยิงย้อนชนกลับอะ ก็ก็น่าจะฮู้มันก็คือตอนนั้นน่าจะ
คนมันก็ ครับ ยิงสอนกลับแล้วก็ปืน ปืนประแทบแล้ว
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อเช้านี้
ทางพนักงานสอบสวนสพแจ้ซ้อน
ก็เรียกคนที่เข้าไปในจุดที่เกิดเหตุในตอนแรกเนี่ยนะคะ

เพื่อเอาข้อมูลจากทุกคนที่เข้าไปมาประกอบเป็นสำนวนคดี
ทีนี้จากการสอบถามภรรยาของนายวิทยาที่ได้รับบาดเจ็บ
ภรรยาชื่อว่านางวาลิกาสุวรรณาลัย
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าสามีออกจากบ้าน
ตอนช่วงคืนของวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา
แล้วสามียังบอกให้ตัวเธอเอาน้ำมันรวมถึงข้าว
ไปส่งให้ในไร่วันรุ่งขึ้นที
ทีนี้ภรรยาก็ทำตามที่สามีบอกค่ะ
พอวันรุ่งขึ้นไปถึงรอสามีอยู่สักพักหนึ่ง
เอ๊ะทำไมสามียังไม่มาตามที่นัดนะ
จนเกือบสิบโมงอะค่ะมีคนมาบอกบอกว่า
อ้าวเนี่ยสามีเธอถูกยิงทีนี้เธอก็เลยรีบไปดูเลย
ปรากฏว่าสามีโดนยิงด้วยกระสุนปืน
แก๊ปกระจายตั้งแต่บริเวณศีรษะใบหน้าแล้วก็ตามลำตัวคือหลายจุดเลย
แล้วก็เลยถามไงคะว่าคุณวาลิกาตอนนี้อาการสามีเนี่ยคุณวิทยาเป็นยังไงบ้าง
แต่ก็ยังหายใจแล้วก็ยังพูดไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นัก
ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านพันธุ์ตำรวจตรี
ปฏิยุทธ์ป้อมไทยสงฆ์สารวัตรหัวหน้าสถานีสพแจ้ซ้อนเนี่ย
ก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจก็เรียกคนที่เข้าไปถึงในจุดที่เกิดเหตุ
คนแรกมาสอบสวนแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แต่ก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายวิทยา
เพราะว่าตอนแรกที่นายวิทยาก็โดนยิงอาการสาหัสเหมือนกัน
ไม่สามารถที่จะให้ปากคำได้
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่อายัดตัวเอาไว้แล้วนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้จะต้องให้ความเป็นธรรม
ทั้งฝั่งครอบครัวคนเจ็บแล้วก็ครอบครัวของผู้สูญเสียด้วยนะคะ